บ
เสียงแอนจี้นำดังมาก
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่
สด ใหม่ เสียงแอนจี้นับดังมาก ให้เยอะ ก่อนจะต้องหัวเราะดังๆแอน

ผมแอนจี้หน่อยค่ะ อาทิตย์นี้ วันนี้ดูไปดูมาแล้วแบบพี่ๆสามคนเหมือนแต่งตัวมาจากคนละงาน พอดูในจอ

ไม่ก็เดี๋ยวใกล้ลอยกระทงแล้วไงช่วงนี้ดอกไม้อะไรกำลังมา
โอ้แต่คือเขาไม่อนุเขาไม่เขาก็รณรงค์ไม่ให้ลอยกันนะเธอ
เขาให้ลอยแบบมโนภาพ โอ้ขยะนะ ทำไมไม่ให้ลอยล่ะคุณแม่ เขาบอกว่าเป็นกระทงอากาศ
จริงอากาศกันเถอะบางทีก็จริง เธอมัน
เละเทะมาก แล้วก็ไปลอยแบบไกลๆได้ไหมลอยขนมปังได้ไหมคุณแม่
พอเถอะอย่าโลกสวยมันคือขยะทั้งนั้นแหละ
ก็คือเขาบอกปีนี้ถ้าเป็นไปได้โอเคเข้าใจ

แม่หนูกำลังจะขอคุณแม่พอดีเลยว่าจะไปลอยท่าท่าท่าน้ำ
หลังบ้านคุณแม่มดดำกว้างมากคือแบบไปตีลังกาทำแบบกายกรรมได้เลยอะ

ไม่ไปเขาจะอยู่บึงกาลยังจะอีก
คือมดดำไม่อยู่ก็ได้จะไปให้ได้ใช่ไหม จะไปแหม
เวลาหล่อนมีแล้วไม่ต้องห่วงเขาบอกโอเคละ
ลอยกระทงใกล้จะถึงอาบแสงจันทร์เธอไปกระโดดนะฮะ
น้ำอาบแสงจันทร์เขาบอกว่าใครอาบแสงจันทร์ตอนพระจันทร์เต็มดวง

ก็ต้องอายหุ่นตัว เองบ้างนะ ถ้าสมมติหุ่นอย่างรถเมย์ก็น่าอาบอยู่ อาบใช่ไหม เอาเธอก็
ต้องเปิด ที่เลยเหรอห้ามกั้นคอกด้วยเหรอ ไม่ ปกติ ฮะ

บางคนเขาก็แบบว่าแล้วแต่บางคนแบบว่า

เหมือนคนหนึ่งที่มีคนคนดังคนนึง

นางเอกคนหนึ่งที่แบบว่า เขาจะต้อง ใครอะ

พวกนางเอกพระเอกอะไรอย่างนี้เขาจะเชื่อเรื่องอาบแสงจันทร์นะเธอ

ดังคนหนึ่งที่รวยมากที่แบบไปอาบ
ไปอาบแสงจันทร์ตรงน้ำตกไง
ไปอ่านพอประมาณเที่ยงคืนแล้วคนไปหาของป่า

คือแบบเชื่อหมอดูแล้วก็อาบส่งน้ำอยู่อย่างเงี้ย

รู้ยัง เป็นข่าวทุกปี หนูรู้แล้ว เป็นข่าวทุกปี

ใช่ไหมล่ะ แต่พอเข้าไปใกล้ๆเอ้าไม่ใช่กินนารีเป็นนี่

คุณไอ้อ้ำพัชราภาก็อาบในสระว่ายน้ำตัวเองไง
ไม่เป็นไร นางก็อาบในสระของตัวเองเพราะว่า

แต่เขาก็จะแบบว่าไปที่ไหนของเขาก็แล้วแต่

ก็ด้วยอะ เนี่ย

เขาเชื่ออะไรรู้ไหม เขา เชื่อจากที่นี่ไง อ๋อเห รอ

จะคู่กัน โอเค อะงั้นเราไปเรื่อง แต่เราก็ไม่มีใครจะมาแก้กับเราไง
รถเมย์แต่อย่างรถเมย์ยังพอมีถูกไหมแองจี้ใครจะมาอาบ

กับเราก็ต้องไปจ้างอะเนาะ มีอยู่ จ่ายไงเราต้องจ่าย เราต้อง

เราถ้าสมมุติหาคนมาอาบแสง แซะรถเมย์มากเลยกะให้มันสาร

ต้องไปจ้างอะต้องเสียเงินอีกอะ ขออนุญาตเข้าข่าวนะคะ

อย่าฟ้องร้องเลยเพราะต้องดูแลลูกเล็กอีกสามคน
กรณีที่เพจดังเขาแชร์โพสต์สาวชุ้นถูกดาราเขียนด่า
หลังจากจอดรถขวางแล้วก็ใส่เบรกมือที่หาดบางแสน
แล้วก็มีผู้ที่ถูกพาดพิงถึงก็คือไฮโซพัสวีคุณน้ำหวาน
พยักขบุตรเนี่ยภรรยาคุณนาวินต้านะคะ
ล่าสุดสามีเจ้าของรถที่ใส่เบรกมือให้สัมภาษณ์ว่า
ตนยอมรับผิดที่จอดรถขวางทราบเรื่องว่าจะเอาผิดก็เครียดอยู่
ปรากฏว่าเพราะปรากฏว่ามีกระดาษเขียนด่าบุพการี
ก็เลยโมโหความโมโหก็เกิดขึ้น
ตอนเลื่อนรถไม่มีปากเสียงเพราะว่ามีคนในเหตุการณ์
ให้ข้อมูลว่าฝ่ายดาราเป็นคนเขียนแต่ตนไม่เห็นกับตาหรอกนะ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องจะบานปลายบานแล้วค่ะ
ฝ่ายหญิงที่เป็นผู้โพสต์ระบุว่าไม่อยากให้พี่เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
ขอโทษที่โพสต์ไปทำให้เขาเสื่อมเสียขอโทษที่ใส่เบรกมือ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาสามีหนูเป็นเสาหลักคนเดียวมีลูกสามคน

เข้าใจความรู้สึกของคนที่ลูกถูกยุงกัด
หนูก็อยากให้พี่เขาเข้าใจอันนี้ก็เปลี่ยนเรื่องไปแล้วนะฮะ

อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ไฮโซน้ำหวานได้ให้สัมภาษณ์ว่า
น้ำหวานไปนั่งทานข้าวที่บางแสนกว่าจะกลับบ้านก็ห้าโมงกว่า
ถอยรถออกไม่ได้เพราะมีรถมาจอดขวาง

คุณน้ำหวานเขาก็เล่าให้ฟังเลยว่าเขาเนี่ยมารอเนี่ยรออยู่เนี่ยครึ่งชั่วโมง
เทศกิจมาอีกสี่สิบนาที
จากนั้นสามีแล้วก็คนแถวนั้นก็ช่วยกันตะโกนหาทำหาด
เพราะว่าเครื่องขยายเสียงปิดแล้วเพราะมันเย็นแล้วนะฮะ
จากนั้นกว่าตำรวจจะมาอีก สามสิบ นาที
ติดต่อรถยกมาอีกสามสิบนาทีคือไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงแน่นอน
เมื่อถามว่ากระจกหน้าคู่กรณีมีการเขียน
น้ำหวานพัสวีก็บอกว่านาวินต้าไม่ได้เขียนอย่างแน่นอนนะฮะ
เพราะว่ากลับมาถึงเนี่ยยังไม่ทันเห็นเจ้าของรถเลย
ซึ่งเมื่อคู่กรณีมาถึงก็มาถามว่ารถคันนี้จอดขวางหรือเปล่าครับ

จอดขวางเหรอครับจอดขวางเหรอครับจอดขวางเหรอครับ
โดยที่ไม่ได้ขอโทษแล้วก็ก้าวขึ้นรถไปก่อนจะรถจะพุ่งออกไป

ก็ไปหยุดแล้วก็บอกว่าคุณลงมาก่อนมา
เขาก็อบรมไปว่าจอดรถอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ อืม
เขาบอกเขาซื้อรถใหม่ เขาพูด เป็นอย่างนั้น
รุ่นไหนอะมันมีกุญแจ มันจะมีกุญแจเล็กๆแต่บางคน
ถ้าสมมุติทำไม่เป็นก็ทำไม่เป็นจริงนะ
ก็ต้องไม่จอดไหมก็ต้องไม่จอดขวางใครไหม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

อันนี้เป็นกฎเป็นกฎหมายไม่ใช่เป็นกฎธรรมดา
เพราะคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะออกตอนไหน
ไอ้จอดขวางก็ไม่ได้ว่าอะไรต้องเข็นได้
หรือไม่ก็เขียนไว้ข้างหน้าว่าติดต่อเบอร์อะไรใช่
ก็เรื่องของเรื่องไปประจานเขาไงลงใหญ่โตใช่ไหม

ว่าแบบนี้ก็ได้เหรอเจ้าของบ้านเนี่ย
ถ้าสมมุติเหมือนมาติดป้ายไว้อย่างนี้

นี่เห็นไหมเจ้าของบ้านงงถูกเพื่อนบ้านจอดรถขวาง
จนออกไม่ได้เคยเขียนเตือนดีแต่กลับโดนเขียนต่อกับว่า
รู้หรอกว่าคุณจะออกจากบ้านกี่โมงวะเดี๋ยวนี้

เขาบอกว่าที่หลังเนี่ยกรุณาติดป้ายบอกบ้านไว้ด้วย
ไม่ต้องมาเขียนที่รถโอเคไม่เกรงใจกันเลย
จะไปเข็นที่ไหนอะเดี๋ยวเขาไม่ผิดนะ
ที่สาธารณะไม่ได้แปลว่าหน้าประตูบ้านเขาเป็นที่สาธารณะ
คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าทุกวันนี้คนเขาบอกว่าสร้างคอนโดแล้วรวย
บางที่สร้างคอนโดแล้วก็ติดหนี้ติดสินก็มี
แต่อีกหนึ่งอาชีพถ้าคนมีที่ดินนะ
สร้างที่ จอด รถ ใน อนาคตที่จอดรถจะ รวยจนแบบที่ดินก็จะเป็นของเราด้วย ที่จอดรถ
อีกหน่อยตอนนี้รถมันล้น
คุณไปทุกโครงการทุกที่สิรถมันล้นหมดเลยมันไม่มีที่จอด ไม่มีที่ จอด
แต่ทุกคนขึ้นแต่คอนโดคอนโดตอนนี้ขึ้นไปก็เหลือนะ

แต่วันนี้ที่จอดรถให้คอนโดขึ้นเยอะแค่ไหน

ต้องเอาคุณแม่เวลาเป็นแฟนเขาเพราะคุณแม่มีที่เยอะมาก

จะได้มีที่จอดรถ เยอะๆ ด้วย โอ้ ที่บ้านบ้านคุณ พ่อใหญ่มาก จอดรถสิบล้อเป็นสิบคันนู่น แล้วใคร จะไปจอดใครจะไปจอดอีบ้า
ที่เมืองนอกจะซื้อรถต้องบอกก่อนว่าจะจอดที่ไหน

ญี่ปุ่นก็เป็นมีประเทศไทยเนี่ยที่ตอนนี้รถ
ล้นเลย โอ้แองจี้เธอ bye bye ทำไม อะ บ๊าย บายใครอะ

เช้ามาเดี๋ยวไม่เดินตามแอปทักษะออน เออใช่

เราเห็นแบบบางทีเรานั่งทำรายการเนี้ย

เออจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ยังไง
อุปสรรคอะไร ตอนเช้าเขาก็นั่งคุยกันเอ้าส่งไลน์มาเอาเดี๋ยวฝั่งผู้ชายส่งมาแบบนี้ตอบยังไงดีอะ

เครียดกันแล้วหนูก็แบบอยากรู้นะเขาว่าเขา
เชื่อฉันในฐานะพี่

เห็นไหมล่ะ เอ๊ะเขาส่งอะไรมาแล้วมีผู้ชายเขาก็ส่งมาคุณแม่
ผู้ชายส่งมาว่ายังไง ดัดจริตเดี๋ยวหลังเลยการพูดใหญ่เขาด้วย อ๋อเหรอ

เดี๋ยวเบรกก็เล่าแล้ว ข่าวของคุณแม่ไม่ได้
เหมือนกับข่าวข่าวนี้อยู่ดีเนี่ยผู้ชายคนหนึ่ง

เฮ้ยรถหายคาห้างเลย
ตำรวจเนี่ยตามสกัดหาทั่วเมืองนะฮะ
แต่สุดท้ายโอ้ละพ่อ
คือเรื่องของเรื่องเกิดขึ้นเพราะว่าคุณปากรอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
ชาวด่านซ้ายจังหวัดเลยเนี่ยวิ่งหน้าตาตื่นเลยเข้ามาแจ้งความกับตำรวจรองสวสอบสวนที่สภ.ด่านด่านซ้าย
จังหวัดเลยเนี่ยระบุว่า ได้จอดรถยนต์สีขาวเอาไว้ลานจอดรถหน้าห้างสรรพสินค้าที่ทำงานแต่ปรากฏว่ารถยนต์ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยครับคาดว่าน่าจะถูกคนร้ายเนี่ยลักขโมยไปเมื่อได้แจ้งประสานไปโอเคละต่างจังหวัดจะรวดเร็วพอ

ตำรวจสพด่านซ้ายแล้วก็สพใกล้เคียง

ตำรวจได้เดินทางไปตรวจที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตรวจสอบปรากฏว่าไม่นานนัก
ญาติของนายปากรได้ขี่จักรยานมาแจ้งว่า

แต่คนที่ขับรถยนต์ของนายปากรไปคือนายสายัน
คนเป็นพ่อของนายปากร
พ่อสายันพ่อสายันขับไปไหน?

โดยขี่จักรยานยนต์สีน้ำเงินมาจอดทิ้งไว้ที่ลานจอดรถ
จากนั้นก็นำกุญแจสำรองเนี่ยมาขับรถออกไป

คุณพ่อค่ะ ทันที ทันทีที่ได้ยินเชิญ
คุณปากรก็รู้สึกโล่งใจเพราะตกใจนึกว่า
นึกว่ารถตัวเองเนี่ยโดนลักขโมยไปซะแล้ว
นะเพราะว่าข่าวอาชญากรรมตอนนี้มันลักรถกันเยอะเหลือเกิน

ผู้เป็นพ่อก็ยอมรับว่าได้ขับรถของลูกออกไปทำธุระจริง

ไม่นึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้เรื่องราวใหญ่โตเลยจริง

ในที่สุดคุณคิดดูตำรวจว่างเนอะ

สกัดจับกันใหญ่เลย ตำรวจก็ต้องแบบทำตามหน้าที่ไง รถจอดอยู่กุญแจสำรองมันจะต้องเอาไว้ที่บ้านอยู่แล้วถูกต้องไหม
ลูกก็ทำงานที่ห้าง
ปรากฏว่าออกมารถหายไปแล้ว

เขาบอกว่าทุกภาคอากาศจะเย็นลงค่ะ

วันนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
บอกว่าบริเวณภาคใต้ยังมีฝนตกหนัก

ต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสม

ชาวเรือก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ

ภาคตะวันออกมีปริมาณฝนลดลงแล้ว
นอกจากนี้เนี่ยนะคะในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงอีกละรอกหนึ่งจากประเทศจีนค่ะ
ก็จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้
ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นค่ะ
อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส เท่าไหร่

อันนี้อันนี้เหนือกับอีสาน สามวัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ส่วนกรุงเทพนะคะ
ก็คือทางภาคกลางภาคตะวันออกปริมณฑลกรุงเทพก็จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาก็โอเค

ค่ะพี่ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเออหนึ่งถึงสามองศาก็โอเค
ลดลงเถอะเนาะ ค่ะลดลงดีกว่าไม่ลดนะคะพี่ขาไม่ลดยังไม่
แต่มีฝนตกฝนยังไม่มีการเตือนเลยนะ

แต่ตอนแรกคิดว่าฝนจะตกเสร็จแล้วหลังฝนมันจะต้อง

ปกติหลังฝนเนี่ยมันจะต้องหนาว

แบบบ้าระห่ำด้วยนะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย

ช่วงหน้าค่ะเกิดเหตุเหมือนในหนังเลย
ลิฟต์ตกจากชั้น เก้าสิบห้า มาถึงชั้น สิบเอ็ด รวดเดียวเลย

ไม่รู้ไงเดี๋ยวค่อยบอกไงพักก่อนไง

แองจี้ฉันอ่านข่าวสลับเธอก็ไม่เตือนฉันเลยนะแม่ฟังเพลิน

ใช่ไงฉันพูดถึงเอเดินถือดัมมาเยอร์ไง
เธอฉัน เฮ้ยแต่ชุดชุดถวายกฐินก็แบบสุดยอด
ไม่ต้องไปดูเวลาเขาจับไมค์นะสวยพี่เอ

นี่จริงเอสุภาชัยนี่ยอมยอมดาราไปกันอะ

แต่งตัวเวอร์มากคุณแม่ ฉันก็นึกว่า

เพราะค่าดารารวมแล้วไม่รู้กี่ล้านแล้วเนาะ

เด็กแม่พ่อแม่นางพานางมาเที่ยวงานวัดที่นี่

มาให้ที่ที่นางที่นางที่นางมา

แต่ที่สำคัญคนไปจับตานองที่นางว่า
นางทำได้ยังไงนางแต่งตัว นี่ไง

ดูดิ นางเป็นดรัมมายงดรัมเมเยอร์ด้วยนะ เป็นดรัมเมเยอร์มี วงโยธวาทิต ใครหลอกให้นางใส่ชุดนี้ไปอะ

นี่นะชุดมิสยูนิเวิร์สอยู่นะเหมือนช้างอะที่เป็นที่เป็น

ดูสินางลำใหญ่เลยเธอ

ณเดชน์ยายาคิมเบอร์รี่ไปกันหมดเลย

รถเมย์เห็นชุดตอนถวายกระถิ่นก็น่าจะเอาข้างบนออก

แล้วก็เหลือชุดที่เป็นเป็นผู้อยู่ที่ตัวนะ

เจ้าหน้าที่นะฮะที่พระนครถ้าพี่หนุ่มกัญชัยอยู่จะต้อง
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วอย่างนี้หนุ่มไม่อยู่เล่นได้ยาวๆนะฮะ

สพเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
แจ้งเหตุว่ามีผู้ต้องหาคดียาเสพติดเนี่ยได้หลบหนีออกจากห้องขัง
ที่สพเสนาเนี่ยพร้อมรายงานให้ผู้กำกับสพเสนารับทราบ
แล้วก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยออกค้นหาผู้ต้องหาที่หลบหนี
คนที่ไม่เคยทำรายการทีวีเงียบหน่อยนะคะเสียงเวลาเขาทำทีวีต้องเงียบนะนะฮะ
ที่หลบหนีออกจากห้องขังเนี่ยนะฮะซึ่งวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปบริเวณป่าย่าคุณ
ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห่างจากสภเสนาเนี่ยเพียง สองร้อย เมตร
แค่นั้น อะ นะฮะ สองร้อยเมตรตามที่พยานพบเห็นครับ
ซึ่งใช้เวลาค้นหาหลายชั่วโมงนะ แต่ไร้วิแววแปลกไหมล่ะนะครับ ค่ะ
สำหรับผู้ต้องหาที่หลบหนีออกจากห้องขังทราบชื่อว่านายอนันต์เบ้นอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เสนาเนี่ย
จับกลุ่มพร้อมของกลางยาบ้า เก้าสิบสี่ เม็ด นะแล้วก็ส่งตัวควบคุมตั้งแต่วันที่ ขังอยู่อะ
พฤศจิกายนพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยและครอบครองจำหน่ายด้วย ซึ่งตลอดเวลาพฤติกรรมของนายอนันต์
ขนาดอยู่ในห้องขังเนี่ย จะทำท่าทีว่าปวดท้องบ้างท้องเสียบ้าง

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตำรวจก็จะพาออกมาแต่ทุกครั้งที่ออกมาก็จะใส่กุญแจมือเนี่ยแหละ
ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงผู้ต้องหาออกอุบายว่าปวดท้อง
ร้อยเวรประจำก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเสนา แล้วก็พากลับมาควบคุมไว้ในห้องขังเหมือนเดิม
จนกระทั่งสามทุ่มขนาดกล้องวงจรปิดนะฮะจับภาพดาบตำรวจรัชดาสุภวงศ์เนี่ย
สิบเวรกำลังปฏิบัติเจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลผู้ต้องขัง
จากนั้นเอาอีกออกอุบายอีกทำเป็นโวยวายว่าอุ๊ยงูงูมีงู
มีงูอยู่ในห้องขัง แล้วก็ถูกงูกัด ในที่สุดตำรวจจึงไขกุญแจประตูห้องขังนะฮะ ดื้อ นั่น
แล้วก็ถือไม้เท้าเนี่ยเพื่อที่จะไปตีงูคุณนะซึ่งประตูเปิดเอาละสิ เอาแล้ว
กยเถอะโยม ออกเลย ปิดขังตำรวจด้วย นี่คุณดู ขังตำรวจ แล้วก็ขังตำรวจ
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย ตำรวจหวังดีจะไปตีงู
ล้มอีกโอ้ยตายแล้วโอ้ยไปไป

กลางคืนไงเข้าเวรน้อยคนไง
คุณดูสิ ปรากฏตำรวจคนหนึ่ง
ก็กว่าจะหากันเจอเนี่ยที่จริงห่างไป แค่สองร้อยเมตร แอบ อยู่ตรงเนี้ยเอ
อยู่ในทุ่งย่างนี้ตำรวจก็ต้องระดมทีมหา
เรียกหน่วยกู้พงกู้ภัยเห็นไหมลำบากเข้าไปหมด
ค่ะที่หัวเราะ แต่เก่งขนาดนั้นว่าตำรวจในขณะที่ตำรวจถือไม้ไปตีงูไงเธอ ตี
ตำรวจวิ่งตามก็หกล้มอีก

ไม่ได้ เมื่อกี้ไม่ถึงเลย เห็นไหม

จับได้แล้วใช่ไหมนอนอยู่ในพงหญ้าสองร้อยเมตร

เยอะแยะที่เสนาอยุธยาไม่ได้ อยู่ไกลไ ม่ได้เปรียไม่เปลี่ยวไม่ได้ไม่
หลบอยู่ในพงหญ้าเผื่อตำรวจจะไปหาที่อื่น
ไกลกว่านั้นอะไรแบบนี้ บ้าแต่สองร้อยเมตรมันนิดเดียวเองนะ
อีกเรื่องหนึ่งตึกยี่แปะอะไรวะ
ตึกเนี่ยนะฮะดิ่งตึกลงมาถึง แปดสิบสี่ ชั้นคือผู้โดยสาร หก ชีวิต
ติดลิฟต์อยู่สามชั่วโมงแต่ว่ารอด

เหตุการณ์ระทึกที่อาคารสูงร้อยชั้น
ซึ่งมีชื่อเสียงในการระบบในระบบรักษาความปลอดภัย

เพื่อคอยปลดล็อกบันไดหนีไฟในสถานการณ์ฉุกเฉินต่าง

แต่ว่าเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ย
ระบบดังกล่าวกลายเป็นสิ่งที่ช่วยอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่าสลิงที่ยกลิฟต์ของอาคารเกิดชำรุด

ลงมาจากลิฟต์ตามความสูงของตึก
ชื้อลงมาแงะอยู่ที่ชั้นสิบเอ็ด
ความเร็วก็คือโอ้โหยิ่งกว่ารถอีกเนอะ

มีคู่สามีภรรยามีกลุ่มนักเรียนแล้วก็มีผู้หญิงตั้งคันด้วย

ปรากฏเป็นชั้นที่ไม่มีทางออก เป็นผนังตันๆ อืม
โดยดับเพลิงชิคาโก้เข้ามาทำการช่วยเหลือใช้เวลานานมากกว่าจะรู้ว่าอยู่ชั้นไหน

ต้องเจาะรูกำแพงที่ชั้นสิบเอ็ดเพื่อดึงคนออกมา

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็บอกว่าเราไม่ชอบพังกำแพงเลยยกเว้น

ทางเดียวจะเข้าถึงลิฟต์ได้ก็คือการใช้เชือกไต่ลงมาชั้นที่ เก้าสิบห้า
ปรากฏว่าไม่ปลอดภัยและไม่สามารถโรยตัวลงมาได้
เนื่องจากเราไม่ใช่ สไปเด อร์แมน กี่แปดสิบกว่าชั้นน่ะ

เราไม่ใช่แบทแมนเลยจำเป็นต้องพังกำแพงแบบนี้
อุ้ยคุณก็แหมจะกระทบกระเทียบอะไรล่ะเนอะ
เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะนับว่าโชคดีนะ
ตายไหม ไม่มีคนตายเป็นไปได้ ตกมา แปด สิบชั้ ไม่ เออ แปดเท่ากับ แปดสิบสี่ ว้าว
ฉัน ฉัน มัน ตอนตอนจังหวะที่แต่มันอาจจะลงแบบเร็วมาก
สลิงสลิงสลิง ชำรุด อืม สลิง ชำรุด แต่ สลิง แข็งแรง
แหมไม่มีภาพเขาก็มีแต่ภาพตึกให้ดูนะ
ไม่มีภาพ ตกมาได้ยังไงแปดสิบสี่ชั้นไม่น่าจะรอดเนอะ
ใช่อย่างน้อยแรงดูดใช่เขาบอก มีคนท้อง อยู่ด้วยเหรอ กระแทกหรืออะไรแบบนี้ แรงดึง
คนท้องนักเรียนแล้วก็คู่สามีภรรยาหก หกคนนะฮะ
รอดไปก็โล่งใจไปด้วยนะคะ
พี่เหมียวนี่ไงมีหนุ่มๆถามพี่เหมียวจะไปลอยไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่า กระทงกับใครไม่ ลอยอังคาร
มีคนถามพี่ด้วยว่าพี่มดดำจะไปลอยกระทงกับใคร
เขาบึงการไงมดดำเขาอ๋อลอยกับใครไม่รู้ แต่นี่ใช่ไหม แต่นี่นี่

ใครยังไม่เคยเห็นกระทงกาบกล้วยนะคะ

ลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองค่ะ

จังหวัดสมุทรสงครามอยู่แค่นี้ใกล้กรุงเทพด้วย

วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ
ลอยกระทงกากล้วยเมืองแม่กรอง

งานที่เต็มไปด้วยเรื่องราววิถีชีวิตชุมชนริมน้ำ

งานนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททก็มุ่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงจากเมืองหลักสู่เมืองรอง
ด้วยอัตลักษณ์ท้องถิ่นและมีกิจกรรมอื่นๆให้ร่วมสนุกด้วย
เช่นการแสดงร่วมสมัยและการแสดงทางวัฒนธรรม
แล้วก็ยังมีการออกร้านสินค้าและอาหารมากมายค่ะ
กิจกรรมสาธิตอาหาร แล้วก็ไม่อยากให้พลาดการทำธูปและกระทงกลาบกล้วยด้วยนะคะ
นี่เลยทำเสร็จแล้วก็นำไปลอยในแม่น้ำแม่กรอง
งานนี้จัดอลังการค่ะเพราะว่ามีกระทงกาบกล้วยถึงสี่แสนใบค่ะพี่

ยังมีสีสันแห่งสายน้ำให้ชมกันกับปล่อยเรือไฟร่องในสายน้ำสิบสองลำ
และพิเศษวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน มีขบวนฟ้อนรำรับขบวนอัญเชิญพระประทีปพระราชทานนะฮะ
ขบวนนางนพมาศขบวนกระทงผ่านเส้นทางตลาดแม่กรอง
แล้วไปสิ้นสุดที่วัดภูมิรินกุตีทองจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ
พลาด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
ส่วนใครอยู่จังหวัดอื่นนะคะทททก็สนับสนุน แปด พื้นที่
คือที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดสุโขทัยตากและราชบุรี
แล้วก็ลำปางและก็แน่นอนค่ะพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดร้อยเอ็ดก็มีสนุกสนานรื่นเริงแน่นอนนะคะ
งานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงรับฤดูหนาวทั่วไปเด้อ
รับฤดูหนาวเนอะเรารอฤดูหนาวกันอยู่

ใครคือคนใครคือนักร้องดังซุกสองเมียวะ

เท่าคุณแม่ไม่ได้หรอกคุณแม่เก่งจริง

ไม่ใช่คุณแม่อ่านได้ถึงอารมณ์จริง

ตรงนี้เขาให้มดดำ เออเอา
ช่วงหน้ามาฟังกันว่าใครคือนักร้องดังซุก

เดี๋ยวมันก็ปิ้นออกมา

เรียงไทม์ไลน์จัดลำดับไม่ถูกเลย
ว่าใครเป็นเมียน้อยหรือเมียหลวง
จำไว้นะชะนีทั้งหลาย
เพราะว่าเข้ามา featuring ไล่เลี่ยกันอย่างแรง
สองสาวใสค่อนข้างสูงวัยว่ะ
สองสาวใสค่อนข้างสูงวัยยินดี
โอเคละถ้าสูงวัยก็ปล่อยไปเถอะเนาะ
ยินดีพลีร่างพร้อมใจ
เป็นเมียให้นักร้องดัง
เสียงร้องมีเอกลักษณ์มาก

ต่อต่อ ได้ยินแค่เสียงนิดเดียวก็รู้เลย

ทั้งสองสาวรู้จักกันด้วยนะ
ไม่มีทะเลาะตบตีปาขี้ใส่กัน

คนก็ยังอยู่บ้านเดียวกันสามคนเยอะแยะเลยเธอเดี๋ยวนี้

เขารู้กัน เอกลักษณ์เป็นไง นี่เขาบอกแบบ ที่สำคัญผัวตัวดีนักร้องเนี่ยเลี้ยงดูทั้งสองเมียเป็นอย่างดี
มีลูกด้วยทั้งสองฝ่าย ก็เลี้ยงดูดีส่งเสียเรื่องเงินทองการศึกษาเป็นอย่างดีด้วย
ดีจังเคลียร์กันเข้าใจก็ถูกแล้ว

ไม่จำเป็นต้องเฉาโชว์สนั่นวงการ
ตอนนี้โอเคดีอยู่

เพราะมีสองเมียไปเรื่อยแบบนี้สังคมโอเคไหม
อัจฉริยะก็มีสองเมียสองลูก
เอาไงนั่นทนายเอ๊ะ ไม่ใช่ทนายยังสอบไม่ผ่านอะ เอา อืม

ทนายต้องให้คุณหนุ่ม แล้วยังไงเขาก็ไม่ได้ซุกกันดิ ใช่ไหมล่ะ
เขาก็ไม่ได้ซุกเขามีสองเมียเมียก็แบบว่า

แต่ผู้หญิงก็เป็นดาราทั้งคู่ด้วยนะ ก็ใช่อะคุณแม่มีลูกด้วย

มีรูปเปิดเผยป่ะ หนูไปรู้ได้ไงคุณแม่หนูก็วันหนูก็ทำงานของหนู

ก็ช่วยได้ ของพี่ อีบ้า คนนึกว่าเป็นของคุณแม่นะคนนี้ แปดสิบอะ
มาถามหนูว่าคุณมดดำเขามีโรงงานผลิตที่ไหนเหรอ

สวมรอยไปเลยมดบอกว่าอยู่บึงกาฬ
เจ้าของมีแปดสิบหาซื้อยากมากค่ะ มีตัวแทนไหมคะ

บางเรื่องเราไม่รู้หนูไม่ได้เป็น ฉันยังไม่รู้เลย
หาว่าเป็นแฟนเพจคนนั้นเพจใต้เตียงได้แล้วอะไร

หนูก็แบบเนี่ยหาข้อมูลเป็นผู้ศึกษาเหมือนกันค่ะ

คุณแพทย์นับประพาเนี่ยเมื่อเช้านี้ก็มาหรือเปล่า?
ล่าสุดนี้คือคุณคุณเบนส์ก็ได้โพสต์ภาพจอขาว
แล้วก็เขียนข้อความระบุบอกว่า
โพสต์นี้สำหรับคนที่ต้องการคอมเมนต์ด่า
เชิญระบายความในใจออกมากันให้เต็มที่เลยครับ
แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่ารวมทั้งวิพากษ์วิจารณ์
ถึงเรื่องดังกล่าวนับพันคอมเมนต์กันเลยทีเดียวค่ะ
แต่ทีนี้พอสาวแพทย์มาเห็นข้อความดังกล่าวในไอจีก็เข้ามาคอมเมนต์
บอกว่า พื้นที่ตรงนี้ต้องการกำลังใจดูน่ารักใช่เดี๋ยวนะนะ
ทีนี้แฟนก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแพทย์
บางคนก็บอกว่าเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันไหม
หรืออะไรแบบนี้วันนี้เขาเจอกัน
วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานสองปีของเขา
แล้วก็มีคนจะมีคนแบบตัวกลางช่วยเคลียร์ให้
แต่แต่นางก็บอกว่าก็แล้วแต่คือถามว่า
อยากรอให้เป็นเป็นครอบครัวเป็นพ่อของลูกมันก็ยังอยากรอก็ยังให้โอกาสเรื่อย
เธอไปดูทอล์กทะลุดาวสมัยก่อนสิ

คือเขาไม่ได้ดูแบบว่าเป๊ะแล้วจะเกิดนะ
หมอลักษณ์เวลาดูดวง สักสามเดือนหกเดือน มองยาว หลายอัน

ปีหกสองเนี่ยพี่แพทย์อาจจะมีใหม่เขาบอก

แล้วก็ลูกลูกจะเป็นอภิชาตบุตรจะแบบแบบนำเงินนำทอง
ก็ดูไอ้เลสซี่ป่านี้หาเงินได้ถึงเรียนจบปริญญาตรีแล้วมั้ง

ใช่งานเพียบเลยอะ

มาแลกรับหนึ่งสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่มูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ
ฉันต้องได้บ้างเพราะฉันส่งทุกครั้งที่อ่านเลยนะฮะ
สำหรับเดือนพฤศจิกายน นี้ ฉันต้อง มี
มีของรางวัลสุดปังให้ลุ้นกันนั่นก็คือ
มูลค่า สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ยี่สิบ รางวัลฮะ
ส่วนเดือนหน้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ
ขนาด หกสิบห้า นิ้วมูลค่ารางวัลละ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท

เอาเป็นว่าใครที่อยากได้ของรางวัลก็นะคะ
ให้กดเลยดอกจานห้า

ห้า สี่เหลี่ยมโทรออกฟรีด้วย
ยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ
นะฮะนี่ เรามี point เรามี point

ร่วมสนุกได้แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
หรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่
กดเลยสิคะรออะไร
นี่ไงพี่เหมียวดูว่าหนูกดเยอะขนาดไหนอะ
แล้วเคยได้ยังยังสิอ๋อเธอเธอใช้เธอใช้จำนวนไป
เสี่ยงอย่างนี้หรอ จดสู้กดสู้ตายอีกรอบแล้วก็ไม่รู้เนี่ย

ลองซิเผื่อสักอันนึงจะได้เนี่ยกดไปด้วยสิ
มันจะต้องได้บ้างแหละ อืม มันต้องมีได้บ้าง นะ

โทรศัพท์ก็มีแล้วทีวีก็มีแล้ว
มันก็สนุกดีนะพี่ เออมันเป็นสิทธิ์ของเรากดใหญ่เลย เป็นสิทธิ์ของเรา
นี่ประกาศผลวันที่ยี่สิบสี่ธันวา
แทนคุณแมท แล้วปูเขาก็ตอบมาเขาตอบมา
เขาตอบมาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟัง

เนื่องจากข่าวเฉาเนี่ยนะฮะก็เลยถูกปลด
เมื่อเจอสาวปูนะคะเขาก็เลยไปสอบถามกัน
ปู่ก็บอกว่าจริงแล้วพรีเซนเตอร์ตัวนี้เข้ามาหลาย

จริงปูไม่ได้รู้จักแมทเป็นการส่วนตัว
แต่ปูเคยอยู่ในจุดที่เคยเป็นข่าวเยอะปูเห็นใจ
เห็นใจทุกฝ่ายไม่ใช่เห็นใจแค่เขา

บางเรื่องก็มีผลกระทบต่อจิตใจเขานะคะ

ได้รับเป็นพรีเซนเตอร์นี้ สี่ห้า เดือนแล้ว

แล้วเขาน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์นี้มาสองปีแล้ว

มันเป็นวัตตะจักรธรรมชาติของวงการบันเทิง
ปูกล่าว อ๋อปูพูดภาษาธรรมะ

เพราะนางไปเดินพรมแดงที่นางเขาเสียเงินเยอะนะ

นางบอกคนเราถ้าสมมุติไปนั่งรอให้เขามาเชิญนางไป

นางก็ชัดเจนนางเสียเงินเองหมดนะ เออ

รอเลยคุณมดดำ ใช่ไม่รู้ ให้เลือกสรร

เตรียมให้คุณมดดำ ดู จริง พอมด
ไม่ออกเดินหาเองแล้ว ไม่ออกไม่เหนื่อย
บอกใช่เวลานางไปเมืองคานอะ
ก็ชัดเจนก็พูดเอง นางก็ไปของนางเอง แต่เขาเป็นคนน่ารัก
แต่ทำงานเต็มที่มากนะ เขาตัวเข้าไปเขาช่วยเต็มที่มาก เลยอะ ก็นางเสนอตัวไงใช่
สุดจริงเนี่ยดูเขาทำนะ เอ้า มาอีกหนึ่งข่าวค่ะ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ใช่ไหม ยู เอ็น เอช ซี อาร์
คุณก๊อตจักรพันธ์เผยยอดเงินจากแม่ยกให้หน้าเวทีรวมกว่า ห้าแสน บาทนะ
แล้วพี่ก๊อตได้อะ ไม่ต้องทำอะไร ทำไมดูพี่ก๊อตอยู่ที่อยู่ที่ ต่อวันนะต่อครั้งที่ไปออก ใครที่เจอ

นี่เขาบอกว่าล่าสุดค่ะกับภาพของน้ำใจที่แม่ยกมอบให้คุณก๊อตจักรพันธ์นะคะ
บอกเลยว่ามาเต็มจากภาพคือเต็มจริงค่ะ
เงินเต็มตระก้ากันเลยทีเดียวทั้งธนบัตรใบละพันใบละร้อยใบละยี่สิบบาท
เรียกว่ามีการนับด้วยเครื่องอย่างจริงจัง แล้วยอดสุทธิที่นับได้คือ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้า
แล้วสมุดแบงค์คืออะไรอะ
สมุดแบงค์ ก็อาจจะ แบบโอนโอน ฝากให้ เลยอะไรอย่างนี้ไหม เอา มาให้ อ๋อพร้อม โอน

คนเดียวที่แบบว่าอยู่ตึกเดียวกันแต่ไม่เคยเจอกันมาเป็นสิบปีแล้วอะ

ไม่รู้ เขายัง อยู่ป่ะพี่ก๊อตจักรพันธ์ไม่เข้า หรอก

เจอคนในวงคนที่เขาอยู่ตามต่างจังหวัดอาจจะเจอก๊อตจักรพันธ์
ถามว่าพวกเรามีใครตามหาก๊อตจักรพันธ์เจอบ้าง
นานแล้วเนี่ยไปออกกิ๊กดูอะแต่นาน เขาอยู่ไหนอะพี่ก๊อตอยู่ไหนก่อน ต้องไปออกคอนเสิร์ต พี่ก๊อต

คือเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ทำบุญด้วย
พี่แอดอย่างนี้ใช่ไหมคือมีคอนเสิร์ตงานจ้างเยอะมาก

สุดกิ๊กดูเมื่อสองปีก่อนก็หล่อนะ
มีใครเจอก๊อตจักรพันธ์บ้างดีกว่า
เขาอยากเจอคุณแม่หรือเปล่าไม่ต้องถามนี้บ้าง

ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเรียกได้ว่าเกิดจากความจน

เขาเป็นคนจังหวัดบึงกาลเนี่ยแหละแม่กิ่งเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนยากจนมากวันดีคืนดี

ญานาคสิ ปรากฏว่าเขาเชื่อว่าไอ้ลูกไฟตั้งแต่ฉันก็แบบถ้าสมมติเราจับดูแล้วก็

สำเพ็งชีวิตหนูเปลี่ยนจากไม่มีกินบ้านกระต๊อบยังต้องไปอา
ไปกันก่อนแล้วครับสวัสดีฮะ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ